วันนี้มีการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คนใหม่เรียบร้อยแล้ว คือตอนแรกมีกระแสข่าวว่าเลื่อน
บอกจะเลื่อนเลื่อนแล้วก็ตั้งรักษาการไปก่อน สักพักบอกตั้งรักษาการ
บิ๊กรอยรองผบตรอาวุโสอันดับหนึ่งเป็นรักษาการ
เอาผ่านไปอีกแป๊บเดียวเคาะเลย ค่ะ มีข่าวด่วนกว่า
ข่าวด้วนจากข่าวด้วนกว่าแล้วก็ไม่พลิกโผนะฮะค่ะ
บิ๊กต่อฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะครับ
ประชุมกันบ่ายวันนี้นะฮะคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
หรือว่ากตรนะครับประชุมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นประธานกตรก็เป็นประธานในที่ประชุม
นี่หลังจากรับตำแหน่งนายกมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นครั้งแรกนะฮะ
ใช่ค่ะ และวาระสำคัญด้วยนี่ท่านผู้ชมครับ
มีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่มาให้การต้อนรับนะฮะ ท่านก็จะเกษียณกันยายนนี้นะครับ
บิ๊กเด่นฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีรองผบตรสองท่านนะครับก็คือพลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชร
และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่มารอให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมด้วยเนื่องจากขอลารัชการ
คณะกรรมการกตรเนี่ยมีสิบหกคน ค่ะ
รองพบตรสี่คนก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการด้วยนะฮะ

บรรยากาศในการประชุมกตรวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะเริ่มการประชุมนะฮะก็มีกองตำรวจกิตยศ
ตั้งแถวรอต้อนรับนายกรัฐมนตรี
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมานะฮะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรี ก็ได้เข้าไปร่วมประชุมกตร.
ที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่แหละครับ นักข่าวก็บอกว่า ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมกตรเนี่ยนะฮะ

คาดว่าจะเป็นการพูดคุยก่อนเข้าร่วมประชุมกตรเพื่อคัดเลือกผบตรคนใหม่นะฮะ
สิบห้านาฬิกาฮะก็เริ่มประชุมกตรนะครับ
วาระสำคัญวันนี้เนี่ยคือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งความจริงแล้ววาระนี้เนี่ยอยู่ในวาระที่หกสิบหกนะ
อืมแต่เลื่อนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
จากหกสิบหกพี่อุ๋ยมาอันดับแรกเลย
ทางที่ประชุมก็เลยเชิญสองผบตรนะครับที่ว่าเข้าร่วมประชุมในฐานะกตรด้วย
ก็คือพลตำรวจเอกกิจรัฐกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยให้ท่านออกจากห้องประชุมก่อน
เนื่องจากถือว่ามีส่วนได้เสียกับการเลือกพบตรในครั้งนี้
เนื่องจากจะเลือกจากรองพบตรสี่คนนะครับ
คณะกรรมการจะได้พิจารณาคุณสมบัติ ก่อนลงมติกันได้อย่างเต็มที่นะครับ
ก็ใช้เวลากันชั่วโมงกว่านะครับ จน สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีที่ประชุมกตร.
ก็ลงมติกันเรียบร้อยนะฮะ ตามข่าวบอกเก้าต่อสองนะฮะแต่ว่าตัวเลข
ล่าสุดบอกเก้าเสียงเนี่ยเห็นชอบบิ๊กต่อนะฮะหนึ่งเสียงไม่เห็นชอบ
อีกสองเสียงงดออกเสียงจากสิบสองเสียงที่มีอยู่นะฮะเพราะว่ากตลสิบหกท่าน
เนี่ยมีสี่ท่านที่เป็นรองพตรก็ไม่ได้ออกเสียงอยู่แล้วนะครับ
เอาเป็นว่า บิ๊กต่อครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้รับความเห็น
ชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ชาติคนที่สิบสี่นี่นะครับก็เหลือขั้นตอนของการรอการโปรดเกล้านะฮะ
ประวัติของบิ๊กต่อนะครับทุกผู้ชมครับบิ๊กต่อท่านชื่อเล่นชื่อต่ออยู่
แล้วนะฮะเขาจะเรียกบิ๊กกันนี่นะท่านเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ปัจจุบันก็อายุห้าสิบเก้าปี ปีหน้าท่านก็จะเกษียณนะครับเป็นน้องคนเล็กเลยนะฮะของบรรดาพี่น้องทั้งหมดห้าคนนะครับ
ท่านเป็นน้องชายของพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล ซึ่งท่านเป็นรัชเลขานุการในพระองค์และเลขาธิการพระราชวัง
พลเอกต่อศักดิ์จบการศึกษาระดับมัธยมนะครับจากโรงเรียนโยธินบุรณะนะครับจากนั้นก็ต่อปริญญาตรีเนี่ย
จบคณะรัฐศาสตร์จากธรรมศาสตร์นะครับเป็นสิงห์แดงรุ่นสามสิบแปด แล้วก็ไปเรียนต่อจบปริญญาโทศิลปศาสตร์บัณฑิต
จากทางมหาวิทยาลัยศรีปฐุมนะครับ แล้วก็ไปทำงานเอกชนก่อนนะฮะ
ก่อนจะมาทำงานเป็นตำรวจเนี่ยนะครับปีสองห้าสี่ศูนย์ พลเอกต่อศักดิ์เนี่ย
ก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานขึ้นเรื่อยนะครับจนเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยสูงถึงขั้นสูงถึง แปดหมื่น บาท
ต่อตัดสินใจลาออกเพื่อทำตามความฝัน
ในวัยเด็กก็คือการเป็นตำรวจ ก็ไปเข้าหลักสูตรการฝึกอบรมผู้มีวุฒิทางด้านนิติศาสตร์
รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร
เป็นรุ่นที่สี่นะฮะก็คือรุ่นเดียวกับคุณวันอยู่บำรุง
จากนั้นนะครับก็เป็นตำรวจนะครับ พลเอกต่อศักดิ์นะครับเริ่มต้นเป็นตำรวจก็เริ่มจากตำแหน่งรองสารวัตรก่อนนะฮะ
อยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกองกำกับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษแล้วก็ไปเป็นรองสารวัตรที่กองปราบราม
ขึ้นเป็นสารวัตรเนี่ยที่ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็โยกกลับมาเป็นสารวัตรที่กองปราบนะฮะ
ก่อนจะขึ้นเป็นรองภูมิกับเป็นภูมิกับของชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมันโด
เป็นรองผู้บังการปราบรามนะฮะแล้วก็ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขึ้นเป็นผู้ช่วยพบตร.
และปัจจุบันเป็นรองผบตรซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นผบตรคนต่อไปคนที่สิบสี่นะฮะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยสิบสามคนก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ทางกรมตำรวจเนี่ย
เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะผบตรสิบสามคนก่อนหน้านี้นะครับ
ทุกท่านก็ล้วนแต่จบจากโรงเรียนในร้อยตำรวจทั้งสิ้นเลยนะฮะบิ๊กต่อก็จะเป็นผบตรท่านแรกนะครับ
ที่ไม่ได้มาจากสายของนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจนะฮะ
ที่จะได้ขึ้นเป็นผบตรบิ๊กต่อท่านอาวุโส ลำดับสุดท้ายเลยลำดับที่สี่
แต่ว่าทางตำรวจเองก็บอกว่าการที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไม่ได้ดูแค่ความอาวุโสอย่างเดียวดูที่ผลงานด้วยดูหลายอย่างควบคู่กันไป
คือท่านอำนวยนิมโนท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อใช่ไหมคะ
เป็นคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ท่านบอกว่าคือถ้าดูอาวุโสอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็รอแก่อย่างเดียว
รอแก่รออาวุโสแล้วขึ้นตำแหน่งมันไม่ได้
คือต้องดูเรื่องการทำงานผลงานด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็พยายามจะสัมภาษณ์ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งทางด้านของผบต.
อย่างราบรื่นไหมบรรยากาศเป็นยังไงบ้างช่วงประมาณสักห้า
โมงเย็นนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับเลยทันที

คือนักข่าวก็พยายามจะถามว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง

ยิ้มให้เฉยชูนิ้วโป้งใช่ค่ะ

เรียบร้อยดี นิ้วโป้งอย่างเดียวนะคะ
ก็ปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ก็ขึ้นรถไปเลย

นายกรัฐมนตรีเศรษฐาขึ้นรถเรียบร้อย
เดินกลับเข้ามาในอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าบรรยากาศการแต่งตั้งผบตรคนใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหม

ท่านบอกแค่สั้นว่ายังไม่เสร็จ

นักข่าวก็ถามย้ำว่ารายชื่อเป็นไปตามมติ
โดยแต่งตั้งให้บิ๊กต่อเป็นผบตรคนที่สิบสี่ใช่ไหม

ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ตอบแค่ว่า
ขอขึ้นไปทำงานก่อนแค่นี้เลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจโทอาชญนไกรทอง
นี่นะคะท่านก็ออกมาบอกว่าที่ประชุมกตรมีมติเห็นชอบ
เลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แคนดิเดตตามที่ปรากฏในหน้าสื่อก่อนหน้านี้นะคะ
ฟังเสียงท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ในชั้นนี้ในนามของสำนวนชาติยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
อย่างที่ผมได้นำเรียนว่ายังอยู่ในขั้นตอนธุรการ
ที่จะเตรียมนำความกราบบังคมทูลต่อไปครับ
ไหนก็ไหนผมก็เลยให้แวะดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง

ท่านรองโฆษกตรซ้ายมือท่านผู้ชายเห็นไหม

ดังค่ะยุคมิ้วว่าทันค่ะ

ท่านผู้ชมนึกออกไหมบอยไม่ดื่ม

นี่ตอนนั้นเล่นโฆษณานะบอยไม่ดื่ม
ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีซีร่งซีรีส์มีอะไรที่
ยังเล่นอยู่ค่ะบ้างค่ะ

ทุกผู้ชมครับก็มีการแสดงความยินดีกันนะครับกับบิ๊กต่อสำหรับตำแหน่งพบตร.
อันนี้น่าจะเป็นที่แรกเลยด้วยซ้ำนะครับ
เฟซบุ๊คของวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ในนามคณะศิษย์พระภาวนารัตนยานวิ วงเล็บหรือว่าครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะฮะขอ
แสดงความยินดีกับโยมพ่อพลหน่วยต่อศักดิ์สุขวิมล
ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่ของไทย
พร้อมกับติดแฮชแท็กตำรวจของประชาชน
ก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับแนบรูปด้วยนะฮะ
สมัยที่บิ๊กต่อเคยมาทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่วัด
โดยมีครูบาอรุยชาติอยู่ในทุกรูปนี่นะฮะ
แล้วก็สมัยที่บิ๊กต่อก็มาบวชที่นี่ก็มี ค่ะ
การร่วมทำบุญในสถานที่ต่างนะครับ
แล้วที่บิ๊กต่อไปที่วัด ในหลากหลาย อริยบทหรือว่าหลากหลายงานนะครับ
หรือว่างานทอดกระถิ่นสามัคคีประจำปีของทางวัดที่จัดขึ้น
เมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หกห้า ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นบิ๊กต่อก็ไปร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในครั้งนั้นด้วย
ยอดกระถิ่นนะฮะแล้วก็บริวารเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับในตอนนั้น
บรรดาลูกศิษย์ก็ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปพระประธานเงินหล่อด้วยเงินบริสุทธิ์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลกรัม
รวมทั้งทองคำที่สร้างพระพักตร์อีกสิบเอ็ดกิโลกรัมทำอุณาโลมด้วยเพชรแท้อีกสามสิบสองกะรัตนะฮะ
มีฐานสำริดอีกหนักสี่ตันเฉพาะพระองค์นี้ก็มูลค่าคิดเป็นเงินก็กว่าเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ ค่ะ